ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
เพชรชบุรีหน่อยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ มีวัยรุ่น ค่ะ
ชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปีเนี่ยทำร้ายร่างกายเพื่อนในกลุ่ม
จนเสียชีวิตนะสุดท้ายเนี่ยตัวเองหนีไปอยู่แถวหาดชะอ
อืมตำรวจเนี้ยตามไปเจอแต่ว่าวัยรุ่นชายคนก่อเหตุ
คนนี้ถือปืนเอาไว้ในมือ นะทำท่าเหมือนกับเอามาที่ใต้คางอย่างนี้ด้วย ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ
ออกไปออกไป ลงออกไป
นั่งลงนั่งลง อย่าอย่า

เออ
สุดท้ายตำรวจเห็นว่าที่ในโจ้คนก่อเหตุเนี่ยถือปืนอยู่ในมือเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสังเกตเห็นแล้วเอาปากกระบอกปืนจ่อใต้คางเนี่ยดูแล้ว
มันปืนปลอมอืมเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ผู้ชมครับนี่ฮะในโจ้นะฮะอายุสิบห้าปี
ก่อเหตุฆ่าเด็กชายวัยรุ่นเพื่อนในกลุ่มตัวเองเนี่ย
เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีมาตรงนี้นะครับ
ทีแรกก็คิดว่าโอ้โหคือมีปืนเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถามว่านายโจ้เนี่ยไปก่อเหตุอะไรนะ
ก็คือไปทำร้ายร่างกายใช้ค้อนในกระหน่ำตีที่ศีรษะเด็กชายวัยสิบสองปีที่เป็นเพื่อนในกลุ่ม
แล้วก็หลบหนีมานะครับนี่ฮะนี่คือห้องที่เกิดเหตุนะครับ
ก่อนที่จะไปจับในโจ้ที่ชายหาดเนี่ยสพชะอำเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก่อน
ว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในห้องเช่าที่เป็นตึกแถวในซอยอนันตชัย
ในเขตเทศบาลเมืองชะอำนะครับที่เพชรชบุรีเป็นตึกแถวให้เช่าสามชั้นนะ
แล้วห้องนอนบนชั้นสองเนี่ยเจอศพอยู่เป็นเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ
น้องคนนี้มีอาชีพขายถั่วตามริมชายหาด นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
นี่แม่ก็มานะฮะญาติก็มาหลังจากรู้ข่าวนะครับ สภาพศพของเด็กชายวัยสิบสองปีคนนี้ถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะแล้วก็ท้ายทอย
แล้วกลางหน้าผากด้วยหลายแห่งนะฮะหลายจุดกระโหลกนี่แตกนะครับ
เลือดนี่เต็มไปหมดเลือดนี่แบบกระเด็นเปื้อนถึงฝาผนังของห้องอะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายโจ้อายุสิบห้าปีหลังก่อเหตุแล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปทางชายหาดชะอำเหนือ
ตำรวจสายตรวจก็เลยไล่สกัดจับไป ส่วนน้องที่เสียชีวิตชื่อน้องต้อน
พอไปเจอจักรยานยนต์ของนายโจ้จอดอยู่ที่ชายหาดเนี่ย มองไปเนี่ยเอานายโจ้เดินอยู่ที่ริมชายหาด
พอนายโจ้เห็นตำรวจมาชักปืนขึ้นมาเลยนะครับ ชักปืนขึ้นมาเลย ตำรวจก็ต้องใช้ยุทธวิธีในการที่จะเข้าไปจับกลุ่มตัวแล้วล่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเขามีปืน สุดท้ายพอสังเกตเห็นชัดว่าเอามันปืนปลอม ก็เลยเข้าไปชาร์จแล้วก็ควบคุมตัว
จับใจความได้ก็แค่ประมาณว่าไม่พอใจผู้ตายหาว่าเขาเนี่ยพูดจากวนชวนโมโห
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปที่สพเมืองชะอำนะครับที่สพชะอำนะครับที่เพชรบุรีนะครับท้องที่เกิดเหตุ
แม่ของน้องต้อนที่เสียชีวิตบอกว่าลูกชายเนี่ย
เคยมาเที่ยวเล่นกับนายโจ้ผู้ก่อเหตุอยู่หลายครั้ง
เหมือนกับเป็นเพื่อนวัยรุ่นในกลุ่มเดียวกัน
เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสี่ทุ่ม
ต้อนขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
แม่บอกว่าแม่ก็โทรไปหา
ตอนที่โทรไปหาลูกเนี่ยมีเสียงเออะ
โวยวายเหมือนกับเป็นเสียงใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้

ลูกชายก็ตอนที่แม่โทรไปหาทั้งคืนก็ไม่รับโทรศัพท์อีกเลย

ตำรวจโทรมาแจ้งบอกว่าลูกแม่เสียชีวิตแล้วนะค่ะ
นี่แม่มาถึงแม่บอกโอ้โหอะไรกันเนี่ย
ส่วนเพื่อนของ แม่น้องต้อนนะครับบอกว่า
ตีสี่เนี่ยตีสี่เช้ามืดวันนี้แม่ของน้องต้อน
มาบอกให้เธอช่วยโทรไปตามลูกชายกลับบ้านให้หน่อย
ตอนที่โทรไปเนี่ยได้ยินเสียงแทรกมาจากปลายสาย
ลักษณะจะมีการทำร้ายร่างกายอะไรกัน

ว่าน้องต้อนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
แม่อาจจะแบบโทรไปแล้วลูกไม่รับสายก็เลยให้เพื่อนลองโทรบ้าง
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่น้องต้อนกับนายโจ้แค่สองคนนะครับ
ตำรวจบอกว่าสอบไปสอบมาพบว่า
มีวัยรุ่นอีกสองคนอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ด้วย
ในห้องเช่าในตึกแถวตรงนี้นะครับ
มีอีกสองเท่ากับว่าอยู่กันสี่คนนะ
รวมผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตด้วยอยู่กันสี่คน
เด็กสองคนที่รอดชีวิตมาได้บอกว่า
เมื่อคืนนี้เนี่ยในโจ้คนก่อเหตุ
จับพวกเขาเนี่ยมัดนะแล้วก็ปิดปากด้วย
แล้วมีเด็กคนหนึ่งถูกทุบด้วยค้อนเข้าที่คอ
แล้วก็โดนหักคอนะ
ก่อนที่คนนี้เขาจะสะบัดตัววิ่งหนีออกมาได้ ค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องต้อนยังไม่ตายนะ
แต่ตอนที่เพื่อนเขาวิ่งหนีออกมาเนี่ย

ถ้าหนีไปได้เนี่ยตามคนมาช่วยหน่อยนะ
ปรากฏว่านายโจ้เนี่ยโมโหฮะ
ตีน้องต้อนซ้ำครับตีซ้ำจนเขาเสียชีวิตครับ

แล้วก็มีผู้ชายพูดว่าทำไมวะ
เดี๋ยวซัดแม่งเลยแล้วก็วางไปเลย
ค้อนทุบเข้าที่คอมีแผลอยู่
แล้วก็จะโดนหักคอเลยสลัดตัววิ่งลงมา

ช่วยตะโกนบอกว่าไปบอกคนอื่นทีให้มาช่วยหน่อย
ก็เลยวิ่งไปกลับมาไอ้คนก่อเหตุขึ้นไปซ้ำ

ตายเลยหัวบุบเข้าไปเลือดเต็มเลย
เขาชอบมานั่งตรงจุดชมวิวชอบบันทึก
ใส่สมุดเรื่องแบบว่าฆาตกรรมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกับว่านายโจ้แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เขาก็จะมารวมตัวอยู่ด้วยกันบ่อยในห้องหลังนี้
ในตึกแถวหลังนี้ในห้องที่เนี่ยนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตรงกันข้ามบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะจะเห็นภาพเมื่อคืนนี้
โจ้คนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มากับเด็กผู้ชายสองคน
อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละ
เหมือนกับเพิ่งไปเจอกันมาที่หน้าหาดเล่นน้ำด้วยกัน
จะมุมขวาอยู่มืดด้านบนหน่อยนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็พากันออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
เหมือนกับว่าได้ไปเจอกับน้องต้อนที่เสียชีวิต
แล้วก็ชวนกันมาที่ห้องที่นี่นะครับ
เป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นว่าใครเข้าออกบ้าง
ในอาคารที่เกิดเหตุในห้องที่พบศพของน้องต้อน
จะเห็นภาพมีเด็กเนี่ยวิ่งออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
ตามที่เขาบอกว่าเขาสะบัดหลุดกันออกมาได้อะแล้วต้อนตะโกนบอก
เพื่อนบอกท่านรอดไปได้เนี่ยตามคนมาช่วยหน่อยนะ นี่น่าจะเป็นช่วง
เวลาที่น้องต้อนเนี่ยถูกในโจ้เนี่ยที่จับมัดมือปิดปากแล้ว
ก็มีเพื่อนหลุดออกมาก่อนเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต นี่ฮะจังหวะ
นั้นเนี่ยในโจ้ก็เลยทำร้ายนางต้อนเนี่ยจนเสียชีวิตในบ้าน
นะครับแล้วนายโจ้ นี่ตอนเป็นเป็นที่เด็กเขาวิ่งหนีนะฮะ ก่อนที่นายโจ้
จะมาขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป คุณปิยชาติได้คุยกับหนึ่งในเด็ก
ที่รอดออกมาได้นะครับเป็นเยาวชนชายเหมือนกันนะครับเขาถูก
จับมัดมือปิดปากแต่ว่าคนนี้น่าจะโตกว่าเพื่อนในกลุ่มนะอายุสิบเจ็ดแล้ว
นะครับในโจ้คนก่อเหตุนี่สิบห้าน้องต้อนที่เสียชีวิตนี่สิบสองนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับนายโจ้คนก่อเหตุมาเป็นปีแล้ววันเกิด
เหตุเมื่อคืนนี้ไปเจอกันที่ริมทะเล ก็ลงเล่นน้ำทะเลด้วยกัน
จากนั้นนายโจ้เนี่ยก็ขอมานอนค้างที่บ้านด้วยเขาบอกโอ้ยมา
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับขณะเดียวกันช่วงเที่ยงคืนเนี่ย พากัน
ออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ

แต่ว่านายโจ้เนี่ยเขาไม่ยอมเขาจะมาให้ได้
จนช่วงเที่ยงคืนเนี่ยก็เลยไปออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อกัน
แล้วไปเจอกับน้องต้อนที่เสียชีวิต

ช่วงเช้านายโจ้เนี่ยตื่นก่อนนะ ไม่รู้อะไรนะฮะ
คือน้องเขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ย
ในโจ้เนี่ยจับพวกเขาเนี่ยมัดมือแล้วก็ปิดปากหมดเลยนะฮะ
แล้วบังคับให้เพื่อนเนี่ยเอามีดแทงกัน
แต่พวกเขาเนี่ยไม่ทำกันนะครับโยนมีดทิ้งกันหมด
บังคับให้ทุกคนเนี่ยเอามีดแทงกันนะ
แล้วนายโจ้ก็บอกว่าแหมแค่หยอกเล่นก่อนจะใช้มือใช้มีดเนี่ยตัดสก๊อตเทปที่มือออกให้
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะได้ใช้ค้อนเนี่ย ตีหัวนะคนตายนะครับ
แล้วก็พลาดไปโดนเพื่อนอีกคนนึงด้วย
แล้วมีการทำร้ายต่อนั่งคล่อมทุบหัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็มีการวิ่งหนีกันออกมา
เหลือน้องต้อนคนเดียวออกมาไม่ได้ แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมักจะทำร้ายร่างกายพวกเขาบ่อย
เคยขู่ด้วยนะเคยขู่ว่าจะฆ่าแฟนของพวกเขาด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะฮะ ผมเพิ่งรู้จักเมื่อวานเนี่ยแหละครับน้องเขาพามาแนะนำให้รู้จักครับ น้องครับทั้งสองคนก็ดูเขาเหมือนคนนิ่งๆนะแต่พอไปไปเขาก็ พิเรนอะไรเงี้ยครับ เขาก็ ชอบ ใครเป็นคนพามา ยังไงบ้าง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

และทำมาหากินมาก เขาจะเดินขายผู้เดินขายของหน้าหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยวัยเด็กขนาดนี้คือเด็กที่ทำมาหากินถือว่าเป็นเด็กที่ โอเคมาก
ไม่น่ามาเสียชีวิตกับเรื่องแบบนี้จริง
ส่วนในโจ้นะครับคนก่อเหตุถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
พี่ชายของนายโจ้เนี่ยบอกว่าน้องชายมีพฤติกรรมติดเกมชอบใช้ความรุนแรง
ไม่ได้มีพฤติกรรมเรื่องของยาเสพติดก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ไปทำร้ายเพื่อนอย่างนั้น
จับเขามัดมือปิดปากเอาค้อนไปทุบเขาจนตายไปคนนึงเนี่ย
จะเป็นพฤติกรรมความรุนแรงจากการที่ติดเกมหรือเปล่า
นี่พี่ชายของคนก่อเหตุเขาสันนิษฐานอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าอายุเพิ่งสิบห้าแล้วก่อเหตุขนาดนี้โอ้โห